ซึ่งเกมก็ค่อนข้างจะเข้มข้น
ก็จะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกับการท่าเรือครับ

หลังจากที่ ชมบุรีนั้นก็เก็บสามแต้มไปแล้ว
ชนะรวดกันต่อเนื่องดูการท่าเรือครับเปิดโกดังสเตเดียม
ได้ประตูขึ้นนำครับ เจอกับทางศรีสะเกษฟุตซอลคลับนะครับ
น้ำดึงศูนย์ครับรอถึงนาทีสิบเก้าจากสราวุธใจเพชรครับยิง ฝ่าแนวรับเลยครับ
ลูกสูตรฟรีคิกโอ้โหหนักจริงครับไปเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับทีมเยือน
เกือบจะนาทีเดียวกันครับเศษเสี้ยววินาทีครับโดนนำแล้วตามตีเสมอรามอนปาเบานะครับ
เล่นฟรีคลิกนะครับ แล้วก็จบพีเรียดแรกเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วประตูนี้ครับ
เกมค่อนข้างอึดอัดแต่ว่าทีสามสิบห้า ไรอันโกเมสครับชาร์จเข้าไปท่าเรือนำ สองหนึ่ง
ลูกสุดของท่าเรือมาอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเล่นลูกสุดอีกหนึ่งทีมของฟุตซอลลีกครับ
ได้ประตูจากชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับวิ่งเปิดกำแพงก่อนนิดนึงครับแล้วก็ยิง เบียร์เสาแรกครับ
ท่าเรือชนะสามหนึ่งนะครับคว้าชัยสามนัดรวดครับ
ส่วนผลอีกสามคู่ที่เหลือนะครับไปดูกันหน่อยห้องเย็นท่าข้าม
เล่นในบ้านก็เอาชนะมภาคนะครับ สี่ต่อสอง แล้วก็มีศรีปทุมครับเล่นในบ้านเนี่ยแพ้เกษมบัณฑิตไปครับ ศูนย์ต่อ
สุราธานีก็ยังคงฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับเอาชนะสมุทรสาครไปสี่ต่อสอง
ตารางคะแนนเนี่ยแบงคอกนำเพราะว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับใช้โปรแกรมนัดสุดท้าย
ในช่วงที่เขาต้องไปแข่งขันสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับก็เลยเก็บใช้ชนะ
แข่งมากกว่าสี่เกมแล้วก็ชนะรวดไปถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้ไปเรื่อย
ก็มีโอกาสในการเป็นแชมป์ในช่วงครึ่งทางแรก
อันดับสอง สาม สี่เนี่ยเป็นสุราชนะครับชนบุรีการท่าเรือที่แข่งสามนัด
แล้วก็ชนะรวดมีเก้าแต้มเท่ากันก็ต่างกันที่ผลประตูได้เสียนะครับ